เรามีข้อมูลของผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์กราดยิงที่ห้าง Terminal Twenty One
เขาบอกว่าพร้อมที่จะให้ข้อมูลกับทีมข่าว ครับ
อยากจะเล่าประสบการณ์แล้วก็จะทำให้เห็นว่าเออเขารอดชีวิตมาได้ยังไงอืม
คนนี้เขาเป็นพ่อค้าขายนาฬิกาอยู่นะคะเขาบอกว่ากำลังยืนขายของอยู่
ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นแล้วเขาก็เห็นเห็นน้องเนยที่ขี่บิ๊กไบท์อะค่ะ
จอดรถไปช่วยคนที่ถูกยิงเขาเห็นเหตุการณ์หมดเลย
เขายกโทรศัพท์มือถือมาถ่ายคลิปอืม
ถ่ายคลิปแล้วยังไงรู้ไหมคะคนร้ายหันมายิงใส่เขา อ๋อเหรอ
หันปืนมายิงใส่แล้วเขาวิ่งหนีแล้วเขารอดชีวิตมาได้เนี่ยค่ะ
เขาก็เลยมาบอกเล่าเหตุการณ์ให้กับนักข่าวของเราคุณภูริพัฒน์บุญนินครับ
พ่อค้าขายนาฬิกาคนนี้นะคะชื่อว่าคุณนำพลน้อยหมื่นวัยค่ะ
เขาเล่าให้ฟังว่าเขาก็ยืนขายของอยู่ตอนแรกได้ยินเสียงดัง
นึกว่าคนทะเลาะกันวิ่งไปดูด้วยนะคะ อืม
พอวิ่งไปดูปุ๊บเห็นคนร้ายถือปืนยกขึ้นมากราดยิงชาวบ้านค่ะ
แล้วก็เห็นน้องเนยที่ขี่บิ๊กไบท์ไปจอดบิ๊กไบท์ช่วยคนที่ถูกยิง
เห็นกับตาเลยว่าคนร้ายหันกลับไปยิงน้องเนยต่อ แล้วคนร้ายก็กราดยิงคนอื่นต่ออีก
คือใครเข้าไปตรงนั้นคนร้ายมันยิงหมดเลยอะค่ะมีอยู่ช่วงหนึ่งคนร้าย
เงยหน้ามามองคุณนำพลที่ยืนอยู่นะเพราะว่าคุณนำพลเนี่ยเขาถ่ายคลิปด้วย
พอคนร้ายเห็นยกปืนขึ้นมาจ่อใส่เลยนะคะแล้วยิงใส่ด้วยนะคะ
ยิงใส่ไปสองนัดจนกระจกแตกตอนนั้นคุณนำพลบอกว่าโอ้โหวิ่งค่ะ
วิ่งหนีเอาตัวรอดให้เร็วที่สุดแล้วก็ตะโกนบอกคนอื่นอื่นในห้างที่ยังไม่รู้ว่าให้หลบให้หลบ
เพราะว่าคนร้ายจะต้องเข้าไปแน่แน่จนสุดท้ายเนี่ยนะคะก็ออกไปทางที่
ยืนมองกระจกด้านหลังอยู่ก็ยังเห็นคนร้ายยิงถังแก๊ส
จนลุกไปทั่วเลยอะค่ะอืมแล้วเขาบอกว่าเขาโชคดีมากนะ
ที่กระสุนฉลับไม่โดนนะคะหลังเกิดเหตุโอ้โหที่เขารอดชีวิตมาได้
แบบบุดหวิดเขาตระเวนทำบุญเลยก็เชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง
ทำให้สามารถรอดชีวิตมาได้อย่างหุดหวิดค่ะ
โชคดีอยู่ครับก็คิดว่าวันนั้นก็ ถ้า เราวิ่งเร็วอีกหน่อยหนึ่งก็น่าจะ ไม่เหลือ
ผมวิ่งไปแล้วใช่ไหมเขาเห็นผมเห็นผมมองเขา
แล้วทีนี้เหมือนว่าเขาเล็งปืนขึ้นมายิงยิง

ตอนนั้นได้ประมาณสักสองนัดได้ครับยิงปั้ง
กลัวหนีตายครับหนีตายไปหมดแล้วเห็นคนชื่อเนยเขากำลังจะมาช่วยคนที่ขี่ขี่เด็กน้อยที่ที่ยิงตายแล้วที่แรกครับเขาเรียกเขา

เขา เขาก็เลยวิ่งเข้าไปช่วยก็เลยโดนยิงเราได้ยินเสียง พวกตำรวจปะทะเสียงยินเสียงปืนปะทะกัน แล้วก็โต้โต้เถียง
กันท้าทายกันออกมาตอนนั้นนะครับที่ที่เราได้ยินที่ที่ตำรวจบอกว่าแน่จริงก็ออกมาสิอะไรทำตรงเนี้ย
ใช่ครับคือมันจุดไหนจุดตรงนี้เนี่ยจุดจุดจุดชั้นข้างล่างอีกชั้นหนึ่งครับ
อืมส่วนพนักงานอีกคนนึงค่ะเป็นหัวหน้าแม่บ้านดูแลอยู่ชั้นหนึ่งนะคะ
ก็พร้อมที่จะให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราถ่ายทอดเรื่องราวให้ฟังแบบนี้ค่ะ
คือได้ยินเสียงคนตะโกนในวันเกิดเหตุนะคะบอกว่าลูกค้าถูกยิง
ก็เลยรีบวิ่งไปดู เห็นเลยค่ะวิถีกระสุนคนร้ายยิงใส่รถเก๋งคันสีขาวอะค่ะ
ยิงใส่หลายนัดนะคะตอนนั้นไม่เห็นตัวคนร้ายเห็นแค่วิถีกระสุน
ก็เลยรีบพาลูกค้าอีกหลายคนขึ้นลิฟต์หนีไปบนชั้นห้า
แล้วก็มองผ่านกระจกลงมาเห็นกับตาเลยค่ะว่าคนร้ายกราดยิงใส่ลูกค้าคนอื่นต่อ
นาทีนั้นที่มองลงมา เห็นคนร้ายยิง เห็นคนล้มลงไปต่อหน้าต่อตาเห็นเลยนะ
ทีละคนทีละคนทีละคนกลัวมากตกใจมากไม่เคยเห็นภาพอะไรแบบนี้มาก่อนเลยในชีวิตนะคะ
แล้วก็มียามค่ะวิทยุมาบอกว่าอย่ายืนริมกระจก ให้ระวังวิถีกระสุนคนร้าย ครับ
ก็เลยพากันไปหลบอยู่ในห้องน้ำหลบอยู่ในนั้นชั่วโมงหนึ่ง
แล้วก็ได้ยินเสียงจากวิทยุนะคะบอกตลอดค่ะว่าคนร้ายอยู่จุดไหนอยู่ตรงไหนแล้ว
เพราะว่าเขาเป็นพนักงานที่เป็นแม่บ้านก็จะมีเหมือนแบบเป็นวอลวิทยุอะนะคะ
ก็เลยรู้จุดของคนร้ายเพราะว่าจะมีการวอลบอกกันตลอดก็เลยสามารถพาลูกค้าออกมาได้อย่างปลอดภัย
รับเลยว่าตอนนั้นเห็นว่าคนร้ายเนี่ยยิงแบบไม่เลือกหน้านะคะ
แต่คิดว่าช็อกจริงเพราะว่ามันเห็นกับตาคนล้มไปทีละคนทีละคนทีละคน
จากวันนั้นจนวันนี้อาทิตย์หนึ่งแล้วยังนอนไม่หลับเลยนะคะ
ภาพเหตุการณ์ยังตามมาหลอกหลอนอยู่ตลอดเวลา
แล้วก็บอกว่าคือโชคดีนะที่มีวิทยุสื่อสารทำให้หลบหนีได้ทัน
แต่ก็ไม่รู้นะคนที่ต้องมาเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้คือเป็นคนบริสุทธิ์นะคะ
ไม่มีใครที่จะสามารถยอมรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่มันเลวร้ายที่สุดแบบนี้ได้
ส่วนตัวของเธอเองก็ต้องใช้เวลาถึงจะลืมเหตุการณ์นี้ได้นะคะ
วิถีกระสุนนะคะยิงรถรถที่หนูมองเห็นคือรถเก๋งก่อนสีขาว
แต่ไม่รู้ว่ายี่ห้ออะไรเป็นตรงข้างหลังกระโปรงเขาน่ะเหมือนโดนยิงแล้วกระเด็น
จะมีรถน่าจะเป็นรถผู้ร้ายหรือเปล่ารถทหารจอดต่อจากรถคันสีขาวนี่แหละค่ะใช่ค่ะพอเสียงกาดยิงรัวเรื่อยๆคนก็ลุมกันเข้ามา
ทางประตูหนูก็เลยกลัวกลัวก็เลยพาลูกค้าสามสี่คนอะ
ไม่รู้จะไปทางไหนไม่รู้เขาจะวิ่งมาทางไหนเลย
แก้วมันอยู่ตรงระหว่างชั้นตี
พอดีก็เลยกดลิฟต์แก้วแล้วก็ขึ้นไป
ไปยืนดูตรงตรงฐานสกายเด็กมันจะมีกระจกอยู่แล้วนะคะ
ก็เลยมองดูก็เห็นแต่แค่เหตุการณ์ที่
แบบผู้ที่คนที่โดนยิงอะค่ะ
ล้มลงทีละคนสองคนประมาณชั่วโมงชั่วโมงกว่าค่ะ
เพราะว่า หนูได้ยินเสียงวอตลอด